สด ใหม่ ให้เยอะโอเค มาพร้อมผลเลยทีเดียววันนี้ อะไรนะ แอนจี้เขาเป็นอะไร

ทำงาน เยอะไปอี บ้าเนี่ย ฝนศีรษะ ค่ะวันนี้ เตรียมเลย เตรียม เตรียมวิเคราะห์ตัวเลขเลยค่ะ ไม่ ที่จริง มี แรงบันดาล ใจอยากเป็นเจมส์จิ อยากเป็น ขันที เตรียมอะไรคะวันนี้ คือ เห รอแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ ดูเป็น เวล มาก ฮะ เว ลสีขาว อะทำไม เจมส์จิ อ๋อพระ ขัน
วันนี้หล่อนก็ไปขันตีอยู่แล้วว่าแองจี้มีไข่ใบเดียว แองจี้เป็นทองแดงแองจี้เป็นไข่มีไข่ใบเดียว ใจ สวยอะมีความ
ใครบอกหล่อนว่าหล่อนสวย ลำไย พูดเอง ไม่ก็แต่งแต่งตัวรับไปด้วยเผื่อได้เป็นเจ้าสาว
เหมือนพี่เจนนี่ไง เขาจะเออเขาบอก
สาวบัญชีฆ่าตัวตายสลดรายนี้ก็เปิดเผยขึ้นวันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคมค่ะ
สนบางขุนเทียนก็รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตภายในคอนโดแห่งหนึ่ง

จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชและมูลนิธิปอเต็กตึง
ที่เกิดเหตุค่ะพบกองเสื้อผ้าของใช้ถูกนำออกมาวางไว้ที่เตียงนอน
แล้วก็กระจัดกระจายตามพื้นนะคะ
ประตูห้องน้ำมีแผ่นกระดาษเขียน
ระบุข้อความด้วยปากกาสีแดงว่า
แก๊สพิษติดเอาไว้ด้วย
โดยประตูนั้นถูกล็อกจากด้านใน

ทราบชื่อต่อมาว่านางสาวพิชยาหรือว่าจ๋า
อายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าของห้อง
ใกล้กับศพก็พบเตาถ่านค่ะ
มีเศษฐานที่ใช้ประกอบอาหาร
เผาไหม้เป็นขี้เท่าแล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง

จากการตรวจสอบในห้องน้ำพบว่า

คือเอาง่ายว่าออกซิเจนไม่ต้องหมุนเวียนกันในนั้น

มีความรู้ในเรื่องการระบายอากาศ
รู้ทุกอย่างระบบดับเพลิง
ก็ทำงานคือเขาปิดไว้หมดทุกอย่างเลย
นอกจากนี้เนี่ยยังมีจดหมายสั่งเสียลาตายสองฉบับ
ฉบับแรกนั้นระบุข้อความทำนองว่าขอโทษบีดามารดา
แล้วก็ให้ช่วยจัดการธุรกรรมทางด้านการเงินนะคะ
ส่วนฉบับที่สองเองก็ระบุว่าขอโทษ
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ให้การช่วยเหลือมาโดยตลอด
โดยไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่ารื้อค้น

จากการตรวจสอบแม่ผู้เสียชีวิตก็บอกว่า

แล้วก็บอกว่านางสาวพิชยาไม่มาทำงานแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้
ตัดสินใจมาหาบุตรสาวภายในห้องพักจุดเกิดเหตุค่ะ
ก็พบแผ่นกระดาษแปะเอาไว้ที่ประตูห้องน้ำ
แล้วก็ประตูห้องน้ำก็ล็อกด้วยนะคะจากด้านใน
ก็เลยรีบให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบกระทั่งว่า

บาน ปลาย จบไปแล้ว เหตุการณ์สลดแบบนี้ใช่สายไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้ว

ปมปลิดชีพตัวเองมาจากเรื่องอะไร

ขอโทษพ่อกับแม่ ใช่ก็คือขอโทษ เปิดเผยฉบับเดียวที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้บอกสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร ถูกต้องไหมฮะ ไม่รู้ ไม่ได้บอก
พ่อแม่ลาเพื่อนร่วมงาน เพิ่มมากคือ ทำไปด้วยแบบลำดับขั้นที่เหมือนมีสติดีเลยนะ ใช่กับเพื่อนร่วมงานด้วย
ซึ่งแปลก อันนี้อันนี้มันเป็นมันเป็นการเสียชีวิตแบบ
มันไม่ถ่ายเทอะ แล้วก็การนำถ่านที่ใช้ประกอบอาหารมาเผาไหม้เนี่ย
เพื่อให้เกิดกลุ่มควันก่อนจะสูดดมเข้าไป ตามร่างกายก็ไม่พบบาดแผลอะไร
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ต้องสอบถามหรือว่าสอบปากคำจากผู้ใกล้ชิดอีกทีนึง
น่ากลัวเนอะตอนทรมานอะ ใช่ เหมือนกับเขาเตรียมตัวไว้หมดแล้ว
เกาหลีชอบทำอย่างนี้กันแล้วก็สามารถทำได้บนอพาร์ทเมนต์ด้วยเนอะ

คือใจนี่คืออยากแต่งจริงนะคงดิ่งมาก
ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไร
มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้รู้สึกคนจะแชร์กันเยอะ
แล้วก็เจ้าภาพกระถิ่นเยอะเหลือเกินนะฮะ

จุดศูนย์ หลังๆนี่มันทรงไปเรื่อยแล้ว ไม่ใช่
ทรงกษัตริย์ทรงพระพิคเนตทรงจตุคามรามเทพ
ไปเรื่อยคือหลายคน
ฉันจะสารภาพว่าฉันดูตลอดเช้าเลยวันนี้

ดูสินางไปกันใหญ่แล้วอะ
จากกรณีโลกออนไลน์แชร์คลิปร่างทรง สี่จุดศูนย์ นาง
ชื่อนางสาวแสงสุริยเทพ

อันนี้ไม่ได้ไปพูดถึงเทพที่มีที่มีชื่อจำเพาะไง

อย่างเฟี้ยวฟ้าวดีใจอะไรหนู
นั่นบ้าไหมล่ะนั่นก็บ้าบ่อใช่ไหมล่ะ
แล้วมาจับพี่น้องทั้งตระกูลไปเปลี่ยนหมดเลย
อันนี้แต่อันนี้ตั้งแต่ฉันเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็มีนี่แหละ

ไลฟ์ของนางเนี่ยก็จะบอกเป็นการอัญเชิญเทพมาประทับร่างทรง
ปุ๊บปั๊บปั๊บมาเลยเธอฉันดู

ขนาดภูเก็ตเนี่ยที่เขาแบบว่าเป็นม้าทรงม้าทรงเนี่ย

นุ่งขาวห่มขาวอยู่ในโรงเจ

เหม็นกลิ่นสาบมนุษย์เหม็นนู่นเหม็นนี่
เขาลงนี่เขากินเขากินเจนู่นนี่นั่น

ตกลงเขาร่างทรงเขา

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็ถูกวิภาควิจารณ์
ถึงความไม่เหมาะสมบนโลกสื่อออนไลน์ยังมีการขุดภาพนะฮะ
ขนาดรับประทานอาหารดื่มวาย
ซึ่งเอาจริง ตอแหล
เหมือนนางขัดแย้งอะขัดแย้งกับที่นางบอกว่า
เคยพูดว่านางถือศิลป์กินเจวันดีคืนดีนางก็มาแอปบอกว่า

อันนั้นไร้แรง นี่นี่นี่
นะฮะล่าสุดที่สำนักร่างทรงย่านรัฐนาธิเบส
โดยพี่สาวของนางเนี่ย ซอยท่าอิด
ให้ข้อมูลว่าขนาดนี้ยังไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์กับสื่อทุกสำนักนะฮะ

เข้าทรงองค์พระพิคเนธ

ได้มีการแชร์คลิปร่างทรงขนาดเข้าทรงวันดีคืนดีก็สถาปนาตัวเอง
บอกจะเข้าทรงเป็นพระมหากษัตริย์นะฮะสองพระมหากษัตริย์คือพระนเรศวร
กับอีกองค์หนึ่งพระเจ้าตากสินใช่ไหม แล้วก็โอเคละไม่ควรจะทำอย่างนั้น รัชกาลที่ห้า
พี่สาวระบุว่าทางสำนักไม่ได้มีความกังวลเรื่องนี้เลยเนื่องจาก
เป็นการตัดต่อเป็นการตัดต่อเอาบางช่วงบางตอนมาเท่านั้น
มั่นใจว่าน้องสาวตัวเองไม่ได้หมินเบื้องสูงนะฮะ
ทางด้านทนายความนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ
ระบุว่ากฎหมายไม่สามารถเอาผิดคนบ้าได้แน่นอน
เบื้องต้นเขาว่านางเป็นบ้ากันแล้วล่ะกฎหมายไม่สามารถเอาผิดคนบ้าได้แน่นอน
แต่ตนอยากจะฝากบอกไปยังร่างทรง สี่จุดศูนย์ ว่าตอนนี้
นักเคลื่อนไหวที่มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยกำลังจ้องเอาผิดคุณอยู่นะฮะ
กำลังจ้องเอาผิดคุณอยู่ซึ่งในขณะนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
ไม่ต้องคิดจะปิดสำนักหนีไปไหนหรอกนะไม่ต้องแอปว่าเครียด
ต้องหยุดแอปว่าเครียดเพราะตอนนี้แม่กระถิ่นคุณเนี่ยเจ้าภาพเต็ม
จองกระถิ่นคุณเยอะเหลือเกินหลายคนเนี่ยรับไม่ได้กับการกระทำดังกล่าว
และที่สำคัญที่คนไทยรับกันไม่ได้คือการแอบอ้าง ว่าเป็นร่างทรงพระมหากษัตริย์ ต้องดูว่าเจ้าในที่สุดเดี๋ยวถ้าสมมติมีการดำเนิน
คดีเนี่ยจะต้องดูว่ายายนี่มันเป็นบ้าหรือเปล่า เป็นบ้าหรือเปล่านะถ้าบ้าถ้านางบ้านางวิกลจริตจริงๆเอาผิดนางไม่ได้ กฎหมายเอาผิดนางไม่ได้
ซึ่งก็ต้องหาใบรับรองแพทย์มาด้วยนะ

คุณแอบอ้างมีความผิดในเรื่องการแอบอ้าง
ซึ่งต้องดูรายละเอียดในคลิปว่ามีการแอบอ้างอะไรบ้าง
สำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้คนกำลังจับตามอง
คือความผิดฐานหลอกลวงประชาชนฮะ

ร่างทรง สี่จุดศูนย์ รายเนี้ย ไปเรียเรียรายเงินเข้ามาหรือเปล่า ยัง ตอนนี้ยังไม่ได้ เรียรายเงินนะฮะ แต่ก็เริ่มมี อ่าซึ่งตอนนี้ ยัง ตอนนี้ยัง ถ้าเรี่ยไร เงินนะ

แต่หากมีการเรียกเงิน

ในฐานะที่คุณแม่คือเจอกับสิ่งเหล่านี้มาเยอะคุณแม่

ไม่หมายถึงว่าเราคุณแม่เห็นแบบมีคน ฉันเป็นคนไม่เชื่อร่างทรง

แต่พอแป๊บนึงคุณแม่ก็เชื่อตอนจบรายการตลอด
ฉันไม่เชื่อร่างทรงฉันเชื่อไหว้พระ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

นางก็เดินก็อยากจะมาเที่ยวกรุงเทพนางก็กลับรถไปเพราะสามีของนางตอนแรกเป็นแค่ช่างช่างช่างซ่อมรถ
นางก็ไปนั่งใต้ต้นไม้ ปรากฏว่าตั้งใต้ต้นไม้ปุ๊บ ก็มีเทพมาลงนาง
แล้วตั้งแต่นั้นชีวิตนางก็เปลี่ยนไปเลยจนนางรวยนางรวยเป็นแบบหลายพันล้านนะนะ
หลายๆพันล้านไม่ใช่แบบร้อยนะหลายๆพันกับหมื่นเท่ก็บอกอะรวยแล้วนะต่อไปเนี้ยเขาก็จะไปแล้ว
ตั้งแต่นั้นเขาก็ไม่เคยเจอร่างทรงอีกเลยจริงแต่ฉันเคยเคยเคยร่างทรงร่างทรงอะ
ฉันเคยเจอนะทาราเขตเคยพาร่างทรงมาบ้านฉันอยู่เธอทาราเขตช่องเจ็ด
แล้วเป็นยังไง เพราะพี่ไม่ไอ้นี่เรื่องนี้ ฉันไล่กลับบ้านไงเธอ เขาไล่ฉันไล่กลับบ้านไงเธอ
คุณแม่แต่ก็จะลบหลู่ไม่ได้แต่บางคนก็เชื่อนะ มันก็มี
ไม่ต้องทรงแล้วมาปราบคนอื่นอะไรแบบนี้

ไฮโซก็เป็นนะแต่คือเขาก็ไม่ได้เปิดเผยว่า

เราสังเกตเราก็สัมภาษณ์คนมาในมูไนท์สามสี่

อีบ้านี้แม่งส่งทุกอย่างในโลกนี้

บ้า แม่งอะไรเข้ามาก็เข้าหมด
แต่ก็คืออยากจะตัดไม่อยากกินสัตว์ใหญ่
ตอนนี้มันมีคำตอบให้แล้ว

หรือว่าผู้ที่ทานมังสวิรัติแต่ว่ายังติดรูปแบบของเนื้อสัตว์อยู่เนี่ย
เขาจะทำเนื้อวัวมังสาวิรัติซึ่งทำจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์

ในการทำเนื้อวัวมังสวิรัตินี้ออกมาได้สำเร็จแล้ว

ประกอบไปด้วยถั่วเหลืองข้าวสาลี
และมีกลิ่นและรสชาติเหมือนเนื้อวัวจริง

ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในกระบวนการผลิต
โดยต้องมีความเหมือนทั้งผิวสัมผัส
ความยึดหยุ่นความชุ่มฉ่ำให้เหมือนเนื้อวัวเป๊ะ

ก็เหมือนเวลาต้องทำเนื้อสัตว์แบบเป็ดย่าง

เป็ดย่างเป็ดย่างเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างอย่างนี้มันกิน

แต่อันนี้คือละแล้วยังละไม่ได้สนิทใจ

เขาเริ่มจำหน่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ต สี่ร้อย สาขาทั่วอังกฤษ

แล้วก็ที่เนเทอร์แลนด์และประเทศอื่นจะตามมา
จำหน่ายในช่วงครึ่งปีหลังนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปอังกฤษกับไปเนเธอร์แลนด์เราจะได้กิน ที่

นี่ไง ช่วงหน้าตามที่
คุณผู้ชมขอมาเลยนะคะ บอกว่าขอตัวเลขบอกว่าซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลอ่านะเขาวิเคราะห์ตัวเลขค่ะ
แปลกทั่วไทย สลากกินแบ่งรัฐบาลอึ๊บนิดนึงนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าสักครู่เดียว มีสะดุดนิดนึงสลากกินแบ่งรัฐบาล เอามาค่ะ

หลังเราไม่เห็นจะใกล้สักงวดเลย

ช่วงนี้มีใครให้หวยแม่นบ้าง
อันนี้ไง พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย

ยังไม่ถูก เขาถูกบ่อยคุณแม่สิบกว่าสิบกว่าใบ ถูกอยู่เรื่อยเลยนะเห็นลงตลอด ซื้อลอตเตอรี่ มันจะต้องสามตัวสิสามตัวสี่

ลักกี้ลักกี้ฟันทงเธอ

ลักกี้ฟันทงไลฟ์ทีที่คนดูเป็นล้าน

ถ้าลักกี้ฟันทงไลฟ์อยากจะตื่นห้าทุ่มก็ไลฟ์ตอนห้าทุ่มไง

พรุ่งนี้เรามาดูซิว่าอะไรใกล้เคียงที่สุดเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพนะอบตนามไม้ไผ่นะฮะอำเภอทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือให้ไปรับผู้หญิงเจ็บท้อง
เพื่อที่จะคลอดลูกเพื่อไปส่งที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์
เอาอย่างนี้ดีกว่า บ้านเลขที่ของเขาเนี่ยห้าเจ็ดทับสอง
ทับสองหมู่สามอยู่ที่ทุ่งสงศ์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็แน่นอนเจ้าหน้าที่ก็รู้ว่าผู้หญิงเจ็บท้องจะต้องพาเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ก็นำอบตนาไม้ไผ่เป็นรถกระบะนะทะเบียนรถนะ
ไปรับผู้หญิงเจ็บท้องผู้หญิงเนี่ยชื่อนางสาวแสงดาว
อายุเพิ่งสามสิบสองปีเองนะ คือนางเจ็บท้องเนี่ยใกล้จะคลอดแล้ว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงรีบนำร่างของนางสาวแสงดาวเนี่ย
ไม่ไหวใช่ไหม ไม่ไหว นางทนเจ็บท้องไม่ไหว
ได้คลอดทารกเพศชายว่ะ เอ้าวันนั้นมีคนบอกเพศชายจะแม่
เด่นเนี่ย แอนเด่นเนี่ยร่างกายจะเด็กสมบูรณ์มาก
แข็งแรง แต่คลอดบนรถบนรถกู้ชีพ ดังกล่าวทะเบียนรถ
แปดหกสามห้า ผู้ชายมันจะต้องอะไรก็ไม่รู้อะ

จี้นะบอลอมอะไรนะเดี๋ยวเถอะ
คือไม่ใช่อะไรตั๊กแถลงจะมาถ่ายรูปทะเบียนรถเลยเหรอคะพี่ตั๊ก แปดหกสามห้า อยู่บนหัวพี่
เป็นผู้ชายมันจะต้องอะไรยังไงผู้หญิงผู้ชายเขาบวกลบกันยังไง

ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่

ก็เลือกไปบนหน่อยเอาไปข้างล่าง
เธอหรือจะดูที่บ้านเลขที่เขาห้าเจ็ดสองวะ

เพราะเขาออกจากบ้านมาแล้วคุณแม่ต้องดูเลขรถ

ไปคลอดบนรถเป็นผู้ชายแปดหกสาม

แต่ฟอร์จูเนอร์ที่แบนแป๊ดแป๋นั่นน่ะ

แล้วก็หนึ่งหกสามแปดฉันจำได้ยังไง

หนึ่งหกแปดห้าใช่ไหมแต่ทะเบียนรถที่แปด
แล้วเลขห้องพักของเขาที่เขาไปนอนพักเนี่ย

เพราะฉะนั้นอันนี้น่าสนใจเหมือนกันแปดหก
ฟอร์จูเนอร์ที่รอดตายมาอะไรนะ

ส่วนของเรานี่นะคะอันนี้ก็มีเรื่องแปลกนะคะ
นั่นก็คือว่าเกิดที่นู่นเลยนะคะ
จังหวัดตรังก็มีคุณปู่อายุ แปดสิบแปด ปี

สี่นะคะที่อำเภอศรีเกาจังหวัดตรัง
หายไปจากหายไปจากบ้านแล้วก็หายไปในป่าโกงกลางบริเวณคลองเมง

ทั้งสองวันกับหนึ่งคืนหาไม่เจอเลย

ก็ตอนนี้นะคะคุณคุณม่อนหรือปัญญพลแดงขาวอายุสามสิบเก้าปี

หายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภา เจอ ยี่สิบเก้า เจอยี่สิบเก้า
จนมาพบคุณปู่ช่วงบ่ายที่ยี่สิบเก้าซึ่งนั่งอยู่บนรากไม้กงกลาง

แล้วก็ก่อนจะพาลงเรือก็นำรถขึ้นรถตู้กู้ภัยไปตรวจร่างกาย

หลานชายบอกว่าขณะที่ตามหาเนี่ยก็เห็นอะไรแว๊บอยู่ในน้ำ
ก็เลยโดดลงไปคิดว่าเป็นแบบคุณปู่ที่เป็นภาพ
ปรากฏไม่ใช่ไอ้แว๊บนั่นหายไปแล้วก็เลื้อยขึ้นไปบนฝั่ง

ขึ้นไปแผ่แผ่แม่เบี้ยอยู่บนตลิ่งยาวประมาณสี่เมตรนี่แหละนะฮะ
จึงตั้งจิตเขาบอกว่าเพราะอันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านเขา
ว่าขอให้ได้เจอเถอะจะพบสภาพแบบไหนก็รับได้ทั้งนั้น

แล้วก็ได้ยินขณะที่กำลังอธิษฐานอยู่ได้ยินเสียงปู่ว่า

อยู่ห่างไปสามสี่ร้อยเมตรก็รู้สึกว่า
เออไกลอยู่ใช่ไหมก็รีบเอาเรือเนี่ยขับออกไปหา

แปลกใจมากที่เจอคุณปู่นั่งอยู่บนโขดหิน
ริมน้ำเลยสะอาดสะอ้านไม่มีรอยขีดขวนไม่มีบาดแผล
ไม่มีอะไรเปื้อนน้ำอะไรก็ไม่มี

เพราะว่าตามหามา๒สิบสี่ชั่วโมงครบถ้วนเลยนะฮะ
ไม่เจอ ใช่อายุแปดสิบแปดแล้วก็ลูกหลานที่บ้านเนี่ยนับถือสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือว่านั่งอยู่ตรง นั้นด้วย
งูทวดสีทองแล้วก็ครูหมอหนังตะลุงมี สองอย่างที่อยู่ในบ้านคือเรื่องของเรื่อง
เรื่องของเรื่องได้ได้ดูข่าวไหมที่ไทยรัฐก็นำเสนอ อ่า

ใช่แล้วหยุดหาไปคืนนึงไม่เจอเลย หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
จนในที่สุดหากันอีกรอบนึง
ปรากฏว่ามองเข้าไปใน ในน้ำคุณเห็นงูสี่สี่เมตร ในน้ำ
ทุกคนทำใจแล้วนะว่าต้องเจอเป็นศพแน่

ขึ้นฝั่ง เหมือนกับงูมาบอกว่า อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้
แล้วก็เขาไปถามคุณลุง
ยังไงเขาบอกมีเด็กเดินจูงเข้ามา

ถ้าเป็นเรื่องนิยายไทยก็คือว่าทะลุมิติไป
คือเดินไปไม่โดนมีคนบังไพรให้แล้วก็
นั่งรอจนกว่าคนจะมารับอย่างนี้เพราะว่าเขานับถือสิ่งศักดิ์สิท
อันนี้แบบชาวบ้านนะแปดสิบแปด
ไม่รู้พี่ยังเป็นพี่ยังอยู่ที่ฟอร์จูเนอร์อยู่
แต่ยุคนี้จะไม่พูดถึงทุเรียนจะไม่ได้นะน้อง

ที่ฮอตฮิตมากเลยนะคะอันนี้ต้องบอกว่า

ที่นครศรีธรรมราชนะคะเมื่อวานนี้วันที่สามสิบพฤษภาผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าชาวบ้านเนี่ยพบ ทุเรียนมีลูกอ่อนอยู่ด้านในอีกลูก นึง โอ้แต่ของอันนี้เขาออกมาเป็นแบบคือ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ทับสาม หมู่ที่สามนะคะอำเภอ เอ็นดูฮันน่ะ เฮ้ ย
ชวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปตรวจสอบ
พบนายวุฒิชัยแก้วบุภาอายุ สามสิบแปด ปี
ก็เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของทุเรียนลูกดังกล่าวที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
นำมาให้ผู้สื่อข่าวดูขณะที่ชาวบ้านที่ทราบข่าวสนใจเรื่องแปลกประหลาดแบบนี้

ขอถ่ายรูปทุเรียนนำไปตีเลขเด็ดเสี่ยงโชคด้วยโดยเฉพาะบ้านเลขที่ เจ็ดสี่สาม และ สามสิบแปด ซึ่งเป็นอายุของเจ้าของทุเรียนเนี่ยนะคะ
จากการสอบถามนายวุฒิชัยเจ้าของทุเรียนแฝดก็บอกว่า ทุเรียนดังกล่าวเนี่ยตนได้รับซื้อมาจากชาวสวนแห่งหนึ่ง
จนกระทั่งมาถึงที่บ้านก็ผ่าทุเรียนให้ลูกกิน ปรากฏว่าภายในลูกทุเรียนกลับมีลูกทุเรียนฝังอยู่อีกหนึ่งลูก แถมยังมีหนาม แล้วก็รูปร่างเหมือนทุเรียน

เป็นทุเรียนน้อยเลย รวมถึงมีสีเหลืองทองอีกด้วย ตนเห็นก็ประหลาดใจนะคะ ก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาดูขณะที่บางรายนั้นได้ตั้งข้อสังเกตบอกว่า ทุเรียนแปลกลูกนี้เนี่ยมีลักษณะเหมือนกับตั้งท้องอะแล้วก็มีลูกอ่อนอยู่แบบในใน ท้องเลขล่ะ
ก็เขาก็ตีกันไปตามบ้านเลขที่แล้วก็อายุของเจ้าของเป็นแบบ
ทุเรียนมันมีเลขของทุเรียนไหมทุเรียนมีเลข เบิ้ล ซ้อน ไม่มี

อายุของพี่ผู้ชายคนนี้อายุ สามสิบแปด แต่จริงๆเราบอกก่อนนะคะว่าทุเรียนแฝดทุเรียนแบบนี้รถเมย์เคยมีโอกาสได้เห็น
ชัดขนาดนี้ แล้วชาวสวนที่นั่นก็บอกรถเมล์เหมือนกันว่าให้เก็บเอาไว้เขาไม่ให้กิน เพราะว่าน้อยครั้งมากที่มันจะมีโอกาสเกิดทุเรียนแบบนี้ แต่ว่าเราเคยเห็นมาไง
แต่ก็ไม่แน่บ้านนี้อาจจะมีโชคมีลาบก็ได้ใช่ไหม
แล้วแม่เราเก็บกลับบ้านมาด้วยนะคือเขาก็ตัดไอ้ตัวคั่วด้านไหนให้เราเอามาเก็บไว้เราก็อยู่ที่บ้าน

เก็บไว้ให้มันแห้งก็เหมือนแบบเป็นแบบเครื่อง อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะเขาให้มาครั้งที่แล้ว เป็นลูกที่หนูว่าดันอยากกิน แล้วแกะออกมาดันมีอันนี้อยู่ข้างใน เหมือนกะลาตาเดียว แต่เขาไม่ให้กิน
ลูกที่กินเนื้ออย่างอื่นกินหมดแต่เก็บไอ้แค่เฉพาะคั่วตรงกลางนั้น
ตาเป็นไงแห้ง ก็แห้งอยู่นะเดี๋ยว

เป็นทรงทุเรียนแต่ว่าของหนูไม่มี แต่นี่หนามขึ้นมาแบบ
อันนี้หนามขึ้นไงไม่เหมือน
แทนภูที่มันควรจะเป็นภูก็กลายเป็นลูกทุเรียนซะ
แม่ทุเรียนไปแล้วมะพร้าว เห็นไหม มะพร้าว

มันจะต้องห้ามปีงวดนี้รู้สึกจะพลาดเออ

เอานี้ดีกว่ามะพร้าว

เป็นบ้านของยายน้อยอายุเจ็ดสิบสองปี
หลังจากทราบว่าบ้านยาของยายน้อยเนี่ยได้มีต้นมะพร้าวแปลก
กิ่งที่แตกออกมาเนี่ยมีลักษณะคล้ายพญานาค

คุณยายเขาก็เลยเล่าอย่างนี้นะฮะ
คุณยายน้อยบอกว่าเมื่อประมาณสองปี
ได้ไปซื้อพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมมา

ต้นจากนั้นก็ได้นำมาปลูกไว้ที่ข้างบ้านปนกับต้นไม้ชนิดอื่น
และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหลานได้เข้าไปเก็บมะพร้าวในสวน
แล้วก็เพิ่งสังเกตว่าต้นมะพร้าวเนี่ยมีลักษณะผิดแปลกไปจากต้นมะพร้าวต้นอื่น
เนื่องจากบริเวณโคนต้นเนี่ยได้มีกิ่งมะพร้าวแตกแยกออกมาจากต้นเนี่ยหนึ่งกิ่ง
แล้วยังได้แตกใบออกมาอีกสามกิ่งซึ่งเอาจริงๆลักษณะเนี่ยมันผิดแปลกไป
เนื่องจากลักษณะเนี่ยแผ่กว้างเป็นหงิกงอคล้ายกับพญานาค
เพื่อนบ้านก็เลยแวะเวียนมาทักทายคุณ ป้า ถูก บายสีมาทันที
บายสีมาทันทีพวงมาลัยเต็มเหนียวแป้งมาแล้ว
แต่สำหรับตนนั้นนะฮะตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่
ก็เพิ่งจะเคยเห็นต้นมะพร้าวลักษณะแปลกประหลาดอย่างนี้เหมือนกัน

เดี๋ยวซื้ออายุคุณมดดำ

นี่ อย่าบอกผ่านขัดตัวมาเจอ ยี่สิบแปด

เอาไหมพี่มดดำเคยจัดมิตติ้งไหมเยอะแยะแฟนคลับคุณพี่เยอะมาก

ก็แฟนคลับคุณแม่ก็จะแฝงมาด้วยคนแบบไม่หวังดีไง

หมดแล้วแค่นั้นน่ะบ้านเลขที่หนึ่งแปดหนึ่ง

อบคุณค่ะ เลยไปแต้มนึง นะคะ
ไอ้เด็กผู้ชายข้อแต่น่าสนนะ
ต้องลองไปดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ

หล่อนอย่าบ้าบ่อเขาส่งไปเล่นหล่อนก็ให้เลขเขาสักสองงวดเนี้ย

ไม่มีใครกล้าเอาไปตรวจสุขภาพจิตแน่นอน

หล่อนก็ให้เขาเรียกตรงเก่งที่ถ้าหล่อนติดต่อกับเทพได้
ขนาดคนในมูไนท์อะ ตอนนั้นกุมารทองอะ กุมารทองที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ชลบุรีอะ ให้เลขไหมอันนั้น
ให้ตรงแต่ไม่ยอมให้ในอะไรรู้ไหมกุมารทองโทรมาหาประสานงานที่โพลิพัส
รู้ว่าพี่มดดำกับพี่หนุ่มไม่เชื่อ ให้ก่อนหวยออกชั่วโมงเดียวเนาะแองจี้เนาะ
โทรมาที่โพลิพัฒน์ให้ก่อนแล้วปรากฏว่าออกจริง

ก็กุมารทองกุมารทองขายก๋วยเตี๋ยวอะ

แล้วหลังจากวันนั้นน่ะได้ติดต่อกันอีกไหมคะ?

กุมารทองไปขโมยสูตรก๋วยเตี๋ยวไง อ๋อ

จริงแล้วเทปนี้เรตติ้งโคตรดีเลย

เนี่ยให้บอกมดดำกัญชัยด้วยนะ

แล้วหลังจากนั้นฉันติดต่อกุมารทองไม่ได้อีกแล้ว

จะเป็นเลขอะไรนะคะ อ๋อผู้ชายอ๋อคนโตเป็นผู้หญิงเจ้าขาผู้หญิง คนที่สองชื่ออะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เอาคลอดน้องผู้ชายไหมลูกผู้ชาย คนเล็ก ค่ะ เอากลับมา ขอแสดงความยินดีกับกระแตก่อนไหมฮะ ใช่ค่ะก็คลอดออกมาแล้วนะคะเมื่อวันที่สามสิบ
ท้องนั่นผู้ชมค่ะเป็นลูกผู้ชายสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ตั้งชื่อให้
คล้องกับน้องเจ้าขาชื่อน้องเจ้าคุณ
หนุ่มลุยส์อาทิตย์สามีของกระแตนะคะก็โพสต์ภาพขณะที่อุ้มลูกเนี่ยนะคะประคองกันเนี่ยสามีภรรยาเนี่ยนะลูกชายอยู่ตรงกลางแล้วขึ้นแคปชั่นว่า
เขาก็บอกว่าน้องเจ้าคุณหน้าตาน่ารักน่าชังมากๆความหล่อก็ฉายแววออกมาแล้วใช่ เนี่ยเนาะ น่ารัก
แล้วเดี๋ยวนี้แม่เมอร์เขาก็สวยนะออกอยู่ในห้องคลอด คลอดน้องก็สวยเหมือนท้องใหญ่ก็สวย
คลอดวันเดียวกับลูกเลแมคโดนัลเหรอ ใช่ค่ะลูกของ พี่เล เลคลอดเมื่อไหร่
ใช่เพราะของพี่เวย์เมื่อวานนี้เขาเป็นตอนตอนเช้า จริงป่ะ เหมือนว่าเขาเพิ่งเห็นรูปวันนี้เอง วันเดียวกันถ่ายเลย ไปดูก่อนหนูขอเช็ค
เหมือนคู่ คู่บุญกันเนาะ เนาะ เขามีชีวิตที่คู่ขนานกันมาด้วยกันมากเลย มีลูกก็พร้อมกัน เมื่อวานนี้คุณนายอ้ำพัชราภา
นี่เขาบอกว่าแปลงโฉมเป็นสาวฮิปฮอปเลยนะฮะสะกด จิตคนทั่ว ทั้งงานผู้หญิงอะไรวะแบบว่า ได้ทุกแนว ไม่เคย เห็นนาง อืมสวยมากอะ ได้ทุกแนวแต่งตัวอะไรก็สวยอะ อันนี้แนว นี้ไม่ค่อยเคย เห็นพี่อ้ำ แต่งใช่ อุ๊ยอันนี้สวยอะ ชอบไม่เห็นไม่เห็น
ทำเอาบรรดาสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับอยู่ติดต้องว่า
ว่าตะลึงกันเป็นแถวเลยคุณไอ้อ้ำพัชราภาไปปรากฏตัวบนเวทีเนี่ย
เรียกเสียงกรี๊ดกราดอย่างถล่มทลายอย่างแบบว่าดูดิดูดิ
ดูดิ ชุดดิ เอาสิเห็นเห็นในไอจีเขารูปนี้
ยังแบบว่าใครทำอะไรนางไม่ได้จริงเนาะ
ในงานวันนี้ ฉันรู้แล้วล่ะ
พี่เมย์สู้ค่ะพี่เมย์เอาเสื้อขึ้น ใครเดินมา เอ้ยรถเมย์ก็มีกล้าม เออพี่เมย์ เมื่อวานนี้แบบฉันถึง
ว่าเอ๊ะไปไหนกันหมดเพื่อนพวกมาตรง
นางแบบว่าทำงานเสร็จนางแต่งหน้าผมปุ๊บจะต้องออกไปกินข้าวกับนางเพราะนางจะยัง

นี่แต่งหน้าเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเลยนะ
แล้วก็โชว์สัดส่วนบริเวณหน้าท้องที่แบนลาบ

ถามคุณไอ้อ้ำมาก่อนเฮ้ย ถามว่า บอกว่า
เสื้อผ้าแบรนด์ส่วนใหญ่ของนางซื้อหรือยืม อืม

ถ้าสมมุติปกติเนี่ยมีแต่ดาราเขาให้ยืมใส่ถึงจะถ่ายลงไอจีใช่ป่ะ
ถ้าสมมุตินางไม่ได้ซื้อนางจะไม่ถ่ายลงไอจี
จะต้องเป็นของของนางก่อนนะนางถึงจะถ่าย
นางซื้อปรากฏว่านางซื้อ
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยอย่างที่บอกว่าอ้ำพัชราภาเนี่ยเป็นไอดอล

ก็ยังได้ จริงก็ยังไม่มีใครมาแซงนางได้ ใช่

ถามว่าเคยสงสัยกันไหมว่าเสื้อผ้าเวลามันเก่าแล้วมันมีขุยเนี่ยเราจะทำยังไงกัน

คนอื่นเขาไม่ได้เป็นแบบพี่เขาทิ้งไม่ได้
เคยเห็นคลิปเขาใช้แบบมีดโกนขูดนะคะพี่ค่ะ
ก็ใช้เครื่องกำจัดขุยอะค่ะ

มากขึ้น ไม่แล้วมันไปทำให้เสื้อตัวอื่นพังด้วยนะ

เขาจัดการแก้ปัญหานี้ได้อยู่หมัดทีเดียวค่ะ

ช่วยย่อยสลายขุยผ้าส่วนเกิน

เรียกว่ายิ่งซักก็ยิ่งดูเหมือนใหม่ด้วย

เขาใช้นวัตกรรมที่คิดค้นมาเฉพาะนะฮะ
แต่ก่อนเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นนวัตกรรมอะไรเนี่ย
ขอต้อนรับพรีเซนเตอร์

ฉันพูดแล้วฉันอายปากว่ะ ทุกช่วง
ทุกช่วงของข่าวเอสเซนต์เนี่ย

เห็นไหมคะเมื่อ กี้เราตด หล่อนมาอีกแล้ว

พี่อ้ำก็บอกว่าพี่อ้ำเชื่อใจน้อง

เธอถามอ้ำแล้วเหรอเฉลยเลยค่ะถามแล้วค่ะ

ถ้าเกิดพี่อ้ำไม่ว่างพี่อ้ำไปอีเวนต์เยอะไง
ให้หนูมาทำหน้าที่แทนได้ไหมพี่อ้ำว่าได้เลย
เพราะว่าทุกวันนี้นักข่าวเขาจับไม่ได้หรอกว่าใครอ้ำใครแองจี้
เขาบอกอย่างนี้เลย ชอบ ทำไมทำไม ทำไมหล่อนเอาความมั่นใจเหล่านั้นมาจากไหนอะ
หล่อนเอาความมั่นใจออกจากตรงนั้นมาจากตรงไหน
บอกว่าเฉลยเลยค่ะว่านวัตกรรมที่ทำให้ผ้าดูเหมือนใหม่
ไม่เป็นขุยก็คือนี่ค่ะนวัตกรรมช่วยย่อยสลายนะคะ
ขุยผ้าส่วนเกินดูแลชุดสวยไม่เก่าเร็วแม้ซัก
บ่อยค่ะ เย้ นี่เลยนะคะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์สูตรใหม่
ก็ช่วยย่อยสลายขุยผ้าส่วนเกิน
นี่เรียกว่าเป็นฮีโร่ของพวกเราเลยทีเดียวนะคะ
เหมาะกับผ้าที่ต้องการถนอมนะฮะ

ช่วยย่อยสลายขุยผ้าส่วนเกินนี้เลย

จัดการซักด้วยผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซน

เขาบอกว่าวันนี้นะคะยกให้กับพิธีกรทุกคนลองไปใช้เลยค่ะ
ไว้ใจเลยค่ะ ยิ่งซักยิ่งใหม่ ยิ่งใส่ยิ่งหอมค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หล่อนโปรโมทด้วยว่าคืนนี้หล่อนจะเข้าทรงร่างทรง สี่จุดห้า

ศูนย์เมื่อไหร่ ชอบอะ ใช่ไหมคุณแม่

รถเมย์เขาเปิด

นี่หล่อนเอากลับไปซักของหล่อน ดมหอมอยู่
ใช้แล้วหอมค่ะผ้าเป็นขุยค่ะ เออเออ
รีบไปเบรกกันสักครู่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวกลิ่นจะเริ่มมาแล้วค่ะเออ เอากลับมาค่ะ ทำจำตีซ่าเดอะไอ้ตีซ่าเดอะ

แฟนฝรั่งยังอยู่ป่ะ เขาคบกันนานนะ
เหรอคือแสดงออกเรื่องรักชัดเจนแหละ

นางก็บอกว่าทำไมคะหนูไม่ได้ไปทำบุญหัวใครอะไรวันดีคือดีมันตอบนาง
นางเป็นคนที่ตอบตอบคำถามได้แบบว่าน่าตบจริง

คือทำเอาสาวโสดเนี่ยรวมถึงแฟนเนี่ยออกอาการอิจฉาเลยล่ะ

ขนาดนี้บรรจงจูบปากลูคัส
แฟนของนางเป็นนุ่มชาวบาซิล

ล่าสุดเนี่ยก็ได้ออกมาเผยว่าคือ
คือหนูเป็นคนที่แสดงออกเรื่องความรักชัดเจน

เธอนี่คนใหม่นะไม่ใช่คนเก่านี้เอง

คนเก่าเออนางกินในแบบเยอะอยู่นะ

อันนี้บอกเขาบอกมาจากบราซิล ไงเธอ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ติช่านี่ค่ะนี่แองจี้นะคะกล้องซูมผิดนะคะ เออเดี๋ยวคนสับ ใช่ใช่ต้องคอยบอกท่านผู้ชมนะเดี๋ยว
คนไปทุกวันนี้ปีคนหนึ่งเข้ามาโผล่ก่อนหนูแบบดีใจมากสะกิดหนูสะกิดหนู ว้ายยาย่าหรือ แล้วบอกว่า บอกอะไร
เอาบะหมี่ไปกินแล้วมึงตื่น

มันจะได้สดชื่นสมองหล่อนจะได้โลดแล่น

บ้าเอาบะหมี่ไปกินต้มเย็นเย็นนี้

นางก็โตแล้วแล้วนางก็อยากเป็นตัวของตัวเอง

เข้ามาแซวกันแต่งงานเหรอแต่งงาน

นางถามเองตอบเองด้วยนะไม่ได้คุยเลยค่ะ

ไม่กดดันถ้าเกิดพี่หมายถึงแบบนั้นก็หัวเราะ
ไม่ได้มีแพลนที่เรื่องอนาคตเลย

คู่นี้คู่นี้คุณเคนภูมิกับคุณเอสเตอร์นะคะ

สองคนนี้เขาก็คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ

ถึงรักครั้งนี้ว่าสาวเอสเตอร์เนี่ย

นี่อันนี้เขาก็ นางเลี้ยงแมวกันเหรอเธอ

อีกนานครับต้องคิดคิด

พยายามเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันช่วยกันคิดมากกว่า

เราก็คุยกันทุกเรื่องก็ดีครับ
มีคนช่วยคิดอีกคนอีกหัวหนึ่ง

ฉันเล่นละครกับเอสเตอร์อยู่แต่พร้อมฉะนั้น
อีกเรื่องหนึ่งช็อกจริงค่ะไม่ใช่เรื่องแต่งงานอันนี้นะคะ
สุนารีสิเลี้ยงหมาหลายตัวมาก

โดนเนี่ยหมามันกัดกันแล้วสุนารีเข้าไปดึง
มันกัดที่แขนที่ขาและลำตัว
หลายแผลมาก

ตอนนี้ก็เข้าไปนอนแล้วมีรูปในเพจ

แฟนเข้ามาเป็นห่วงกันใหญ่เลยคือ
คือโดนเยอะโดนทั้งตัว

หมาเวลามันกัดมันหน้ามืด

คุณแม่มดคนเดียวเราคิดได้แล้วนะคะ ไปแล้วค่ะคุณผู้ชม พรุ่งนี้ขอให้
วันเราว่ากันใหม่ฮะ ไปกันก่อนครับ